ข่าวนี้ก็เหมือนกันโลกออนไลน์แชร์คลิปที่สาวประเภทสองอ้างว่า
เด็กสาววัยสิบสามยืมเงินไปแล้วไม่คืนก็เลยทั้งรุมทั้งตบทั้งตีทั้งเตะ ค่ะ
แบบนี้แหละครับ
ดูสองพันนะครับสองพัน อีกดอกหนึ่งอีกดอก บัตรแตกไหมอะ

เรื่องขนาดนี้ไหมเอาลองมาดูกันครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ผ่านเพจดังระบุว่า
กระเทยและพวกพวก ตบเคลียร์ผู้หญิงคนเดียว
ส่วนตัวผู้ก็นั่งมองหัวเราะกันสนุกอันนี้ผมอ่านตามเขานะ
เหตุน่าจะติดเงินสองพันแต่วิธีการใช่เหรอ
เกิดเป็นกระเทยควรมีจัญญาบันควรตั้งสติควรคิดไตรตรองให้ดี
ไม่ใช่ว่าไปตบผู้หญิงหรือไปหาเรื่องใครแบบนี้
เขาเรียกต่ำตมสถุนเป็นกระเทยก็เสียระบบอยู่แล้ว
อย่าทำตัวเป็นสถุนกับเงินแค่สองพัน ควรคิดมีสติ
แจ้งความไปสิแล้วค่อยสอนค่อยตีแต่นี่เหมือนสนุกทำร้ายร่างกาย
นี่ผมอ่านตามเขานะครับคุณผู้ชมฮะ
ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับหญิงสาวอายุสิบสามปีนะครับที่ถูกทำร้าย
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอไม่ได้ติดเงินทั้งสามคนนะ
คู่กรณีที่อยู่ในคลิปเนี่ยไม่ได้ติดเลย
แต่สาวประเภทสองอีกคนที่เป็นเพื่อนกับสาวประเภทสองที่มาตบเธอนี่แหละ
อ้างว่าเธอไปติดเงินจึงมารุมทำร้ายเธอ
เหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังเขาเล่าหน่อยสิ
กันเป็นผู้หญิง คือว่าเขามารับหน้าซอยบ้านเลยนะเขาบอกว่าจะพาไปกินเนื้อกระทะวันเกิดวันเกิดรุ่นพี่คนหนึ่งร้านหลังใช่ไหมคะแต่จริง ๆ แล้วอะไม่ใช่จริงๆแล้วอะเขามาล่อหนูอะไปให้พวกกระเทยผู้ชายนั่งถ่ายคลิปอยู่ข้างหลังหนูเลยหนูเช็ดเลือดอยู่ก็ถ่ายกัน ใช่ แต่พูดอะไรไม่ได้ไงเพราะว่า จะบอกให้พอืม วกผู้ชายไม่ถ่ายก็ไม่ได้ พวกเขาอีกเขาก็เดินมากระชากหัวเลย
แล้วก็คนที่ชื่อเนยที่ใส่เสื้อสีแดงที่บอกว่าอุ๊ยเลือดติด

ก็คือก็จะลบคลิปเท่านั้นแหละ สรุปเราเรายืนยันว่าเราไม่ได้ติด
ใช่ยืนยันไม่ได้ติดตังค์เลยเพราะว่าตอนไปเที่ยวก็แทบที่จะไม่ได้คุย
บอกแล้วว่าดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้างนะฮะ
ด้านสาวประเภทสองคู่กรณีที่ร้านเกิดเหตุอยู่บนถนนประชาร่วมใจห้าสิบ
เธอชื่อว่าซินอายุสิบเก้าปี
ซินยอมรับว่าทำร้ายอีกฝ่ายจริงหลังจากเพื่อนสาวประเภทสองอีกคนเนี่ย
มาขอให้ช่วยทวงเงินเพราะว่าเด็กคนนั้นขโมยเงินเพื่อนของเธอ
และเด็กคนนั้นก็ยังไปบอกผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ว่าฝ่ายซินเนี่ยจะไปทำร้ายเมียของชายในกลุ่มดังกล่าว
ทำให้ผู้ชายกลุ่มนั้นเอาขวดมาคว่างปลาที่ร้านเป็นร้านเหล้าก่อนวันเกิดเหตุ
ส่วนคนถ่ายคลิปเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อนของเธอ
คาดว่าคลิปเนี่ยมันน่าจะหลุดออกไปตอนส่งต่อกันในกรุ๊ปครับ
เราหลุมติดเขาทำงานไปกันทำให้ผู้ชายกลุ่มเร็วเล่น
เบื้องต้นเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีเข้าแจ้งความที่สน.มีนบุรี

และส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเบื้องต้นแล้ว

แล้วไปผสมโรงกับเขา